อีกหนึ่งกระแสที่เป็นข่าวลือออกมา
มีข่าวลือเล็ดลอดออกมากระเด็นเข้าหูเรา
บอกว่านี่ค่ะคุณมีนักร้องที่ชื่อไม่ค่อยดังมาก
แต่เพลงเนี่ยดังแล้วก็ดีดกีต้าเก่ง
เขาว่ากันว่าชอบนัดพริตตี้สาว
ไปแบบมีเซ็กแบบวิตฐานอะ
คือนักร้องเนี่ยไม่ดังแต่เพลงดังมันมีหลายคนนะ

เขาบอกว่าเซ็กวิตฐานรุนแรงแทบเตียงหัก

ไปอยู่ใต้เตียงเข้ามาหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันตอน

ใครอะยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร
ในรายการวิทยุของตัวเองบอกว่า

เพราะว่านักร้องคนนี้เคยมาออกรายการ

เลื่อนอ่านดูถึงบางอ้อเลย
เขาว่ากันว่านะคะน่าจะเป็นนักร้องอักษรย่อ

คนในโลกโซเชียลเนี่ย
เขาคาดเดาวิเคราะห์กันไปต่างนานา
เพราะว่าข่าวนี้มันก็เป็นแค่ข่าวที่แบบว่า
ลือเข้ามาแล้วก็เออดีเจเช้าเข้าไปพูด

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าใครจะไปรู้ไปอยู่ใต้เตียงเข้ามาเหรอ
หรืออยู่บนหลอดไฟหรือใต้ตู้อะไรก็ไม่รู้
คนสองคนมากแล้วมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นในที่ที่แบบคนเยอะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้เท่ากับคนสองคนแน่นอน

แต่ว่าใครที่ โดนพาดพิงถึงก็ไม่รู้แหละ อ่า
แต่ที่แน่มีอยู่หนึ่งคนพี่ปูแบ็คเฮดของเรา

มีคนอินบล็อกเข้าไปถามพี่ปูขึ้นเลยจ้าว่าเฮ้ยเป็นเราได้ยังไง